เพราะบอกแล้วว่าหลวงพี่อุเทนเปิดคำร้อง
ส่วนปเปิดวาจานะครับ
โรเบิร์ตเปิดบาทานะครับ
มาถึงโยคีปอบ้างที่เปิดวาจา
โยคีปอได้มีการอธิบายเรื่องที่ชาวเน็ตมาจับผิด
ว่าในขณะที่เขาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะในการปักกรดนะฮะ
แล้วก็นั่งใส่เสื้อสีกรักอยู่หน้ากรดเนี่ย
โอ้โหมีการเซ็ตภาพหรือเปล่า
จัดแสงจัดอะไรหรือเปล่าเรามีภาพนั้นไหมฮะเนี่ยจัดแสงอยู่หรือเปล่า
การเซตหรือเปล่าแล้วก็การถ่ายทำออกมาจาก สารปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้โหถึงขนาดมีทีมถ่าย ค่ะ โอ้ยต้องเป็นทีมงานแล้วก็ถ่ายรูปให้สื่อนี่นี่ภาพนี้ภาพขวามือคุณผู้ชมเออเนี่ยโอ้โหทำไมแสงมันสาดส่องสวยงามสว่างไสวอะไรแบบนี้ เหมือนจัดเซตเออ
โยคีปออธิบายแบบนี้ครับ
บอกว่าผมปฏิบัติธรรมจริง
กรดที่ปักไว้ที่เห็นด้านหลังของผมเนี่ย
ผมปักกรดแล้วก็นอนจริง
ไปดูได้เลยว่าตอนนี้กรดก็ยังถูกปักอยู่เลยนะครับ
ซึ่งทีนี้ถามว่าเรื่องการถ่ายภาพแล้วส่งให้นักข่าวเนี่ย
ก็พวกผมก็ตกลงกับนักข่าวกันแล้วไงนะฮะ
ว่าขอความเป็นส่วนตัวในการปฏิบัติธรรม
ดังนั้นเราจะมีทีมในการถ่ายภาพในการถ่ายทำ
ก็คือให้ทีมถ่ายภาพ
แล้วทีมจะได้ส่งภาพให้กับสื่อมวลชน
สื่อมวลชนจะได้ไม่ต้องมาถ่ายเองแล้วกวนคนปฏิบัติธรรมคนอื่นถูกไหม
ใช่คนปฏิบัติธรรมคนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องถูกรบกวนด้วย

เดี๋ยวพวกผมมีทีมอยู่
แล้วก็ให้ส่งให้กับสื่อมวลชนให้ประสานงานกันซะ
ค่ะนะครับ แล้วก็
โยคีปอเขาก็เปิดใจเรื่องหนึ่งนะ
เขายืนยันว่าการบวชของพวกเขาเนี่ยเป็นการตั้งใจจริงตั้ง
ใจที่จะอยู่ในความลำบากตั้งใจปฏิบัติเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมส่วนเรื่องคดีเนี่ยเมื่อใดที่ตำรวจแถลงปิดคดีพวกผมทั้งห้าคนจะออกมาชี้แจงและขอให้ทุกคนเนี่ยฟังผมบ้าง
ไม่เคยมีใครฟังความจริงจากผมเลยเขาพูดแบบนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุพวกเราทั้งห้าคนตกเป็นจำเลยสังคม
ผมก็มีความทุกข์มากผมมีครอบครัวผมมีหน้าที่การงาน
แต่ทุกวันนี้ผมกลายเป็นจำเลยสังคมนะฮะ

คำว่าจะหนีไปที่ไหนข้ามพม่าอะไรอย่างนี้
ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับ
อันนี้ขอความมั่นสัญญาแล้วก็ขอความเห็นใจตรงนี้ครับ
ว่าเราขอความเป็นส่วนตัวในการปฏิบัติตรงนี้จริงครับ

เราเคยให้ข้อมูลจากการโหนกระแสว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่อีกหลายมุมอีกหลายมิติอีกหลายคำถามที่เราไม่เคยตอบ
และอีกยี่สิบคำถามที่เกิดขึ้นที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากพวกเรา

ทำให้คนหนึ่งคนนะครับที่เราเดินทางไปทานอาหารกับเพื่อน
แต่วันนี้ผมพี่โรเบิร์ตและเพื่อนบนเรือ
เรากลับเป็นจำเลยของสังคม
วันนี้ผมผ่านมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงปัจจุบันเนี่ย
เรียนตรงนะครับ เรามีความทุกข์มาก
ผมมีครอบครัวผมมีธุรกิจ
แต่วันนี้ชื่อเสียงของผมเสียหาย

แต่ไม่เคยมีใครถามผมเลยว่า
เรื่องจริงที่เกิดขึ้นมันคืออะไรบ้าง

นี่นะฮะเสียงโยคีปอจะแข็งนิดนึง
และบางจังหวะก็จะสั่นนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็กรณีที่ถูกถามว่า

มันอยู่ห่างชายแดนประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเองมันใกล้กับชายแดนพม่ามาก เออนะฮะ
นี่ก็เป็นการเปิดวาจาของปอเขานะฮะ
ส่วนทางโรเบิร์ตเปิดบาทาเพราะอะไร
โรเบิร์ตยกรอยแผลที่เท้าให้ดู
เพราะเป็นรอยแผลที่เกิดจากการเดินทุดงจริง
เพื่อเป็นการยืนยันว่าพวกเขาได้เดินปฏิบัติธรรมจริง
เดินขึ้นเขาจนกระทั่งโอ้โหฝ่าฟันลงเขามา

และอีกอย่างหนึ่งที่โรเบิร์ตเขาพูดก็คือ
อยากฝากถึงกระบวนการยุติธรรม
ให้ปฏิบัติต่อพวกเขาทั้งห้าคนบนเรือ
ให้เหมาะสมตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นด้วยนะฮะ

ส่วนของการสืบค้นข้อความเป็นจริง
หรือต่างนานาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แล้วก็อยากให้ปฏิบัติ ต่อ ผมและปอ
หรือ คนต่างห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
ให้มันเหมาะสมตามมาตรฐานนะครับ
ตามครรลองต่างที่ควรจะเป็นนะครับ
อย่าให้มันมากหรือว่าเกินกว่าส่วนที่มันจำเป็น

ผมเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงครับ
อันนี้เป็นคำแถลงของทั้งสองคนนะครับ
หลังจากนี้ก็จะปิดวาจากันต่อนะครับ
ส่วนหลวงพี่อุเทนก็ปิดท้ายไว้
บอกว่าจะจนจะรวยก็คนเหมือนกัน
วันนี้คนที่มีความทุกข์ก็ไม่มีที่ยืน
จะผิดจะถูกก็ว่าไปที่ตำรวจ

ทีนี้ครับคนเหล่านี้เขาขาดที่พึ่งนะ
เขาไม่มีที่ยืนเขาเลยมาขอบวชกับอัตมานะครับ
ขอเวลาให้เขาปฏิบัติขัดกล่าวจิตใจหน่อยนะครับ
แล้วก็บวชเสร็จก็จะให้ไปจัดการตัวเองซะ
แต่ตอนนี้บวชอยู่ก็ให้ถือศีลอยู่
อยู่แล้วอยากกลับไปหรือว่าจะไม่กลับเนี่ย

หลวงพี่อุเทนบอกว่าหลังจากนี้

จะพาโยคีปอและโยคีเบิร์ตไปไหนรู้ไหมฮะ

ไปถ้ำลอดที่ตำบลศรีมงคลที่จังหวัดกาญจนบุรี

นับจากหลังการแถลงครั้งนี้เลยนะฮะ